กลับมาช่วงนี้คุณผู้ชมคะจะพามาติดตาม
เลียงบรรยากาศการชุมนุมตั้งแต่เมื่อวาน
ที่มีการปักหลักการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์
และการชุมนุมที่ท้องสนามหลวง
กระทั่งมาถึงช่วงเช้าและก็จบลง
มีการเข้าไปเจาะพื้นที่ท้องสนามหลวงด้วยนะคะ
มีการไปปักหมุดคณะราชบทที่สอง
ก็เป็นการแสดงสัญลักษณ์ตามที่ได้ประกาศเอาไว้

บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นนาทีแกนนำกลุ่มแนวร่วม

ก็นำโดยทนายอานนท์นำพานะคะ
ศูนย์ทนายเพื่อสิทธิมนุษยชน
แล้วก็มีแพนกวินพริษชิวารักษ์

รวมถึงตัวแทนของนักศึกษาเนี่ยค่ะ
มาร่วมกันปักหมุดคณะราษฎรหมุดที่สองสีทองเงิน
ขนาดก็คือ สิบเอ็ดจุดหก นิ้วก็คือปักลงบนพื้นดิน
แล้วผนึกด้วยปูนซีเมน
และช่วงนี้เป็นการทำพิธีสวดด้วยนะคะ
แล้วก็มีการตามด้วยการอ่านแถลงการของคณะราษฎรฉบับที่สอง
ในช่วงเนี่ยเวลานี้สักประมาณหกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีได้

ด้วยการชูนิ้วลงบนหมุดคณะราชแบบนี้

จากนั้นนายแพนกวินนายพระฤทธิ์นะคะ
มีการขึ้นบนเวทีแล้วก็มีการประกาศค่ะ
นัดรวมพลบอกว่าเดี๋ยวจะมีการสร้างเซอร์ไพรส์ใหญ่
เปลี่ยนเป้าหมายนะคะในการไปยื่นสิบข้อเรียกร้องต่อองคมนตรี
จากเดิมเนี่ยเขาตั้งเป้าว่าจะเดินทางไปยังทำเนียบรัฐบาล

เปลี่ยนไปธรรมเนียบองคมนตรีแทน
ซึ่งแก่นนำเนี่ยนะคะมีการขึ้นรถสามคันแบบนี้นะคะ
เป็นรถขยายเสียงแล้วก็พามวลชนเนี่ย
เคลื่อนขบวนจากสนามหลวงไปยังหน้าศาลดีกา
ระหว่างนั้นมีการไปเผชิญหน้ากับแนวกั้นตำรวจด้วยนะคะ
จุดนี้เองรุ้งนางสาวปนัสยาหนึ่งในแกนนำลงจากรถ
มาพูดคุยมาเจรจากับตำรวจในการขอเข้าไปยื่นหนังสือต่อประธานองคมนตรี
สถานการณ์ตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
เป็นไปด้วยด้วยความสันติ
ก่อนที่พลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยค่ะ
จะมีการออกมามาเจรจากันคือบรรยากาศแบบสันติมากอะค่ะ
มีการพูดคุยผ่านกันไปได้ด้วยดีแล้วก็มารับข้อเรียกร้อง
พาคุณผู้ชมไปฟังนาทีเจรจากันหน่อยค่ะ

เอ้ยพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรเนี่ยจะได้ง่าย

พี่อู๊ดเนอะโอเคหนูเรียกพี่อู๊ดนะ
มีการถามชื่อเล่นกันด้วย
บรรยากาศก็เลยดูกลายเป็นผ่อนคลายมากขึ้น
จากเดิมเนี่ยนะคะรุ้งเองตั้งใจจะไปมอบ ให้กับมือองคมนตรี
แต่สุดท้ายก็มีการมอบกันตรงนี้เลย
ท้ายที่สุดรุ้งค่ะนางสาวปนัสยาอ่านข้อเรียกร้องทั้งหมด
ก่อนยื่นให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นตัวแทนรับมอบ
แล้วก็รับปากว่าจะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องให้นะคะ
ซึ่งถ้าหากอยากจะทราบความเคลื่อนไหว
ก็ให้ไปสอบถามที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล
ช่วงนี้ใช้เวลาเจรจาเดียวประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ
สุดท้ายก็มีการถ่ายภาพเป็นสักขีพยานท่ามกลางสื่อมวลชนที่
ไปสังเกตการณ์อยู่บริเวณนี้ด้วย
กระทั่งเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
แพนกวินเนี่ยเขาขึ้นปราศัยขอบคุณมวลชน
ตรงนี้มีการประกาศชัยชนะในศึกครั้งแรกค่ะ

ก่อนจะมีการนัดเจอกันรอบใหม่
เดินทางไปสภาผู้แทนราษฎร
วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้
เพื่อจะไปทวงถามการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ว่าจะมีการทำร่างรัฐธรรมนูญของประชาชนหรือไม่
และจะมีการนัดชุมนุมใหญ่อีกครั้งค่ะ
วันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้
ก็มีการขอให้ลาพักร้อนหยุดงานกันทั้งประเทศ
นะคะอันนี้ก็คือเขาก็มีการพูดถึงเป็นการ

นะคะ หลังจากเสร็จสิ้นการ
ชุมนุมไปแล้วโดยประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะคะทางตำรวจมีการแถลงออกมาเช่นเดียวกันนะคะเป็นการแถลงเกี่ยวกับเรื่อง
ของภาพรวม แล้วก็ย้ำตอนหนึ่งเกี่ยว
ช่วงเวลาของการรับหนังสือจากแก่นำผู้ชุมนุม
ของผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะคะ
โดยบอกว่าเป็นการรับเรื่องทางธุรการในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์เท่านั้น
ส่วนนายกรัฐมนตรีเองนะคะขอบคุณประชาชน
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
เรื่องนี้เปิดเผยโดยโคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
บอกว่านายกรัฐมนตรีขอขอบคุณเจ้าหน้าที่และประชาชน
ที่ช่วยทำให้สถานการณ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
เลี่ยงการเผชิญหน้าและการยั่วยุต่าง
รัฐบาลมีความมุ่งหวังให้ประชาชนมีสิทธิ์

ภายใต้รัฐธรรมนูลและในกรอบของกฎหมายค่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติย้ำว่า
จากกรณีที่พลตำรวจโทษพระขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานเดินทางไปรับหนังสือ
ข้อเรียกร้องจากกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยตัวเอง
บอกว่าขั้นตอนนี้เป็นการรับหนังสือตามขั้นตอนทางธุรการเท่านั้น
สำหรับการจัดการเอกสารคำร้องตำรวจจะดำเนินการส่วนนี้
ให้เร็วที่สุดต่อไปค่ะ
นอกจากนี้นะคะพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานระบุว่า
เหตุการณ์ชุมนุมที่เพิ่งผ่านไป
เอาจริงแล้วนะตำรวจจับตาดู
ตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้าย

มีความผิดอยู่สามช่วงด้วยกัน
ช่วงแรกเลยคือช่วงที่ออกจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

ถือว่าเป็นการชุมนุมโดยที่ไม่ได้แจ้งให้ตำรวจได้รับทราบ
ถือเป็นการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ
ส่วนช่วงที่สองที่มีความผิด
คือช่วงที่กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปในสนามหลวง
แต่อยู่จนกระทั่งล่วงเลยเวลาการเปิดให้บริการ
และส่วนที่สามคือการปักหมุดที่ทำเมื่อช่วงเช้าเนี่ยค่ะ
เป็นการกระทำผิดทั้งหมดเลย
ตำรวจได้บันทึกภาพและเสียงไว้พิจารณาดำเนินการ
ตามขั้นตอนต่อไปแล้วนะคะ
ซึ่งตอนนี้เองอยู่ระหว่างการพิจารณาของฝ่ายกฎหมายสองหน่วยงาน
โดยงานแรกที่รับผิดชอบโดยตรงเป็นเจ้าของพื้นที่เลย
ก็คือกรุงเทพมหานครค่ะ
กรุงเทพมหานครเขาเป็นหน่วยงานที่ดูแลพื้นที่สนามหลวง

ซึ่งหากเข้าข่ายความผิดชัดเจน
ตัวแทนทั้งสองหน่วยงานจะต้องเข้าแจ้งความดำเนินคดี
ตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
สำหรับกรณีดังกล่าวนะคะที่อ่านไปช่วงที่หนึ่งช่วงที่สองช่วงที่สาม

มีโทษตามมาตรา สามสิบสอง ข้อหาทำให้โบราณสถานเสียหาย
ว่าโบราณสถานก็คือสนามหลวง
เสื่อมค่าไร้ประโยชน์
มีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ
ซึ่งหากสองหน่วยงานที่บอกไปก่อนหน้านี้
คือกระทรวงวัฒนธรรมและกรุงเทพมหานคร
หน่วยงานพิจารณาว่าผิดในส่วนของตัวหมุด
ก็จะเป็นความรับผิดชอบในการดำเนินการเอาออก
เพราะเป็นสิ่งที่ไม่ควรมี
หรือไม่พึงมีในท้องสนามหลวงค่ะ

ตำรวจได้มีการตั้งทีมพนักงานสอบสวนกว่า สี่สิบ คน
มอนิเตอร์การปราศัยตลอดคืนที่ผ่านมา
มอนิเตอร์ค่ะต้องดูตลอดเวลาเพราะดูว่ามีแก่นำคนไหนไหม
กระทำผิดเงื่อนไขการประกันตัวของศาลไปก่อนหน้านี้
จากคดีที่ถูกดำเนินการไปก่อนหน้านี้ค่ะ

ของการชุมนุมที่ผ่านมาโดยเฉพาะช่วงเช้า
จนกระทั่งจบการชุมนุมค่ะ
ส่วนท่าทีของฝ่ายต่างๆคุณผู้ชมติดตามได้อีกครั้งในไทยรัฐนิวโชว์
นะคะว่าจะมีท่าทีอย่างไรหลังจากที่การชุมนุมนั้นผ่านพ้นกันไปเรียบร้อย